โควิดสิบเก้าเนี่ยอย่างว่านะมันทำให้เราเนี่ยเครียดนะ

แต่ยังไงซะถ้าเรามีกำลังใจดีให้กันอยู่ตลอดเวลา

ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับคุณครูโรงเรียนเสริงสางเนี่ย
เพื่อให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศกับบทเพลงเพลงนี้ครับ สู้ไปด้วยกัน เป็นแรงใจให้กัน คุณหมอคุณพยาบาล เจ้าหน้าที่ทั้งรัฐบาล คนไทยต้องมีวินัยช่วยกัน ถึงสวมหน้ากากแต่ใจเราอย่าทิ้งกัน คงอีกไม่นาน
ไทยต้องร่มเย็นโรคโควิดนา
ต้องแพ้เราแน่นอน
โรคโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยต้องแพ้เราแน่นอน

กับเพลงเพลงนี้นะครับส่งแรงใจสู้ไปด้วยกัน
อย่างที่ผมบอกฮะเพลงนี้เนี่ยเขาแต่งโดยคุณครูโรงเรียนเสริงสาง
แล้วก็น้องนักเรียนแล้วก็น่าจะเป็นบุคลากร
ของทางโรงเรียนเขานะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันทำเอ็มวีนี้ขึ้นมา
อยากลองฟังแบบเต็ม แนะนำนะฮะไปดูในยูทูป ทำไงคะ
พิมพ์ไปเลยคำว่าส่งแรงใจสู้ไปด้วยกัน

มีวิธีการป้องกันตัวเองให้ดูด้วย

เขาทำตามอย่างรวดเร็ว

นี่นี่แล้วก็มีเจลล้างมือด้วย
เราก็ต้องพกกันตลอดเวลาหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ

ไปดูกันเต็มได้ทางยูทูปนะคุณผู้ชม
ไปดูเถอะตอนนี้เพลงที่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าเพียบไปหมดเลย
คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะมากเลยในข้อความเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว